คุณผู้ชมฮะมาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
เคยเห็นไหมคนที่พกของหนักเป็นสิบกิโลกรัม
ไปไหนมาไหนไม่ไหวหรอกมันหนักใช่ไหมล่ะแต่มีจริงไปดูหน่อยว่าเขาจะแปลกขนาดไหน
เรื่องแบบนี้ต้องดูพร้อมกันในช่วงของแปลกแวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวที่ทั้งแปลกแหวก จนชวนงงปนสงสัยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกครั้ง
ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
แปลกแหวกไม่เหมือนใครเลยล่ะครับนี่นะคือซาเล้งพญายม
ฉายาซาเล้งเคลื่อนที่ที่พร้อมให้บริการคนในพื้นที่ชาวชุมชนวัดศรีโคมคำตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
หรือที่เรียกง่ายว่ารถมอเตอร์ไซเคิลสามล้อพ่วงข้าง

เรียกว่าเป็นคันเดียวในจังหวัดพยาวเลยก็ว่าได้
ที่ประดับตกแต่งรถด้วยเครื่องรางของขลังรูปหล่อโลหะชนิดต่าง
มีทั้งรูปหล่อพระพุทธรูปพญายมพระพรหมท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่กุมารทองตุ๊กตาผีผ้ายัน
ตลอดจนเครื่องรางของขลังอื่นที่นำมาประดับติดรถทั้งคัน
โดยรถคันนี้เป็นของคุณลุงประเสริฐกินพงศาหรือลุงแดงพญายม
โดยลุงแดงพญายมเล่าให้ฟังว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซเคิลสามล้อพ่วงข้างรับจ้าง
มีลูกค้าประจำตลอดทั้งพระพิสุสงฆ์สามเณรตลอดจนบุคคลทั่วไป
มักเรียกใช้บริการเพราะเชื่อว่านั่งแล้วเนี่ยจะแคล้วคาดปลอดภัย
แถมค่าบริการเริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองล่ะครับ
โดยคุณลุงให้บริการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวัน
เห็นแบบนี้เนี่ยก็แปลกแหวกแต่อย่าตกใจกันนะครับ
เพราะคุณลุงเนี่ยใจดีใจดีและพร้อมให้บริการครับ

ส่วนลุงคนนี้ก็ไม่ต้องกลัวใครเพราะมีพระเครื่องอยู่บนคอกว่าสิบกิโล

โอ้โห ของจริงหลวงพ่ออะไรบ้างเนี่ย
สารพัดเลย เหนือจดใต้เลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห ประมาณประมาณกิโลเนี่ย
โอ้โห กี่บาทหมดนี่กี่บาท
หมดนี่กี่บาทเนี่ย ของจริง
โอ้โห ของจริงหลวงพ่ออะไรบ้างล่ะครับเนี่ย
สารพัดเลยเหนือจะหลดใต้เลยใช่ไหมล่ะครับแม่
ประมาณกี่กิโลได้แล้วทั้งหมดเนี่ยกี่บาทกันล่ะครับเนี่ย
หลายคนเห็นเป็นก็ห่วง
เพราะกลัวนานไปเนี่ยคุณลุงอาจจะเจ็บคอเจ็บไหล่
ส่วนมูลค่าของพระเนี่ยครับคุณลุงยังบอกอีกว่า
ทั้งพวงเนี่ยมีพระแท้บ้างเหมือนกัน
แต่สายหลักจะผิดบล็อกหมายถึงเป็นพระปลอมนั่นเองล่ะครับ